ส่วนเหตุการณ์นี้เราก็พยายามตามความคืบหน้า
หาคำตอบให้นะคะว่าตกลงแล้วเป็นการฆ่าตัวตาย
เป็นการฆาตกรรมหรือเป็นอุบัติเหตุ
กลับไปเมื่อยี่สิบสามกันยายนนะคะที่มีศึกษานิเทศจังหวัดระยอง
หายตัวไปจากบ้านไปพบอีกทีเป็นศพอยู่ที่สระน้ำข้างบ้าน
แล้วก็เป็นศพเนี่ยค่ะยังใส่ชุดเป็นชุดข้าราชการอยู่เลย

ญาติของผู้เสียชีวิตบอกว่าไม่เชื่อว่าเป็นการฆ่าตัวตาย
น่าจะเป็นลักษณะของฆาตกรรมอำพราง
เพราะว่ามีข้อพิรุธหลายอย่างเช่นเชือกที่ผูกอยู่ที่คอ
ข้าราชการที่แต่งเหมือนกับแต่งแบบไม่ถูกต้อง
ซึ่งจริงแล้วผู้ตายเป็นคนที่โอ้โหระเบียบเป๊ะมาก
ผู้ตายไม่มีปัญหาอะไรกับใครเลยไม่มีปัญหาเรื่องหนี้สิน
ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บแล้วก็รักลูกมาก

ตอนนี้ตำรวจยังอยู่ระหว่างการรอผลการชนะสูตรนะคะ
ว่าสาเหตุการเสียชีวิตคืออะไร
แต่คุณผู้ชมอยากให้คุณผู้ชมไปดูภาพนี้ ระหว่างทำพิธีฌาปนกิจเนี่ยค่ะมีเรื่องเหลือเชื่อเกิดขึ้นคาดว่าเป็นวิญญาณของผู้ตาย
สิงร่างญาติแล้วก็บอกว่าเธอถูกทำร้ายด้วยผู้ชายสองคน
โปะยาสลบเอาเชือกมาผูกคอ
แล้วอุ้มไปทิ้งที่สระน้ำข้างบ้าน
คือพูดแบบนี้เลยนะเดี๋ยวลองไปฟังดูค่ะ
ก็เป็นความเชื่อของคนในครอบครัวนะคะ
เขาเชื่อว่าวิญญาณของผู้ตายมาเข้าร่าง
แล้วก็พูดว่าเออเกิดเหตุการณ์อะไรยังไงบ้างเนี่ย
คาดว่าวิญญาณของนางมัชชากุณาคำ
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระยองเขตหนึ่งที่เสียชีวิต

สิงร่างผู้หญิงที่อยู่ฝั่งขวานางบุญช่วยอายุหกสิบอะค่ะ
ก็เป็นลูกพี่ลูกน้องของนางมัชชาผู้ตาย
คนที่ไปร่วมงานชาปนกิจเขาก็โอ้โหตกใจอะสิ
แล้วคนที่ไปคุยกับนางบุญช่วยก็คือแม่ของผู้ตาย
แม่ของนางมัชชาพยายามคุยพยายามถามไงว่ามันเกิดอะไรขึ้น
แล้วนางบุญช่วยก็พูดเหมือนกับเป็นวิญญาณเข้าร่าง
พูดว่ามีผู้ชายสองคนมาโปะยาสลบ
เอาเชือกมาผูกคอแล้วอุ้มไปทิ้งที่สระน้ำข้างบ้าน
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นระหว่างที่ลูกชายของผู้ตาย
กำลังอ่านประวัติของผู้ตายในงานชาปนกิจนะคะ
เมื่อยี่สิบเก้ากันยายนที่ผ่านมาที่วัดหนองสนมอำเภอเมืองระยองค่ะ
ลูกชายคนเล็กของผู้ตายเนี่ยอายุสิบแปดนะ
เล่าให้ฟังว่าหลังจากวิญญาณของแม่มาเข้าสิงร่างของญาติในวันเผา
ญาติก็เลยยิ่งเชื่อว่าแม่ถูกฆาตกรรมแน่
ตอนนี้อยู่ระหว่างการรอผลตรวจนะคะว่ามียาสลบอยู่ในเลือดของแม่หรือเปล่า
ถ้ามีเดี๋ยวจะต้องเดินหน้าหาความจริงให้ได้ว่าใครคือฆาตกรค่ะ
รอผลตรวจเลือดครับจากโรงพยาบาลรามา

ว่ามียาสลบดังที่ในคลิปเขาบอกไหม
เดินมาแต่ว่าเป็นช่วงตอนหลังแล้ว

ได้ยินตอนที่วิญญาณเข้ามาเข้าญาติญาติแม่เราเนี่ย

ญาติเราทางไหนครับเป็นป้าเป็นเป็นเป็นยายครับ
ส่วน แม่ ของผู้ เสียชีวิตนะคะก็เชื่อว่าวิญญาณที่เข้าสิงเนี่ย สำหรับคดี นี้ เออ

คือเหมือนกับลูกสาวต้องการจะมาบอกว่า
มีคนร้ายเป็นผู้ชายสองคน

ว่ารูปร่างกำยำผิวดำแดงมาก่อเหตุตอนตีห้า
กำลังอาบน้ำเพิ่งเสร็จแล้วคนร้ายเอาเชือกมารัดคอ
โปะยาสลบแล้วก็โยนร่างทิ้งไปที่สระน้ำ
คือให้ข้อมูลแบบละเอียดแบบนี้เลย
คือที่มาเข้าร่างของหลานเขาบอกว่าเป็นปลา

เพราะว่าตอนแรกยายอยู่ยืนอยู่บันไดที่รับแขกเนอะ

ทีนี้เขาถามหาว่าแม่อยู่ไหนแม่อยู่ไหน อืม ที่ที่
ที่คนที่เข้าร่างเขาน่ะตอนเขาพูดเขาไม่รู้เรื่องหรอก
คือตาเป็นคนมาเข้าร่างเขา
ครับแล้วยายมีความเชื่อจริงน้อยแค่ไหนว่า
แม้ว่าลูกสาวตัวเอง โดนฆาตกรรมหรือว่า ฆ่าตัวเองตาย

คือข้อพิรุธที่หลายคนมองว่าไม่น่าจะเกิดจาก
ทำให้ตัวเองเสียชีวิตหรือว่าฆ่าตัวตาย

แต่มันดูแต่งไม่ค่อยถูกต้องนะคะแล้วก็ที่คอเนี่ยมันมีเชือกไนลอน
เขาบอกยาวประมาณสี่เมตรรัดอยู่ที่คอ
มันดูไม่น่าจะต้องแบบรัดคอแล้วกระโดดลงน้ำอีก
มันดูผิดปกติเกินไปแต่ว่าทรัพย์สินต่างในตัวแหวนทองเอ่ย
เลี่ยมทองเอยยังอยู่ครบมันเลยมีหลายประเด็น
ประเด็นฆ่าตัวตายประเด็นถูกฆาตกรรมแล้วก็ประเด็นอุบัติเหตุด้วยนะคะ
เหตุการณ์มันก็เกิดขึ้นตั้งแต่ ยี่สิบสาม กันยายน
ก็เดี๋ยวต้องรอเรื่องของผลชนสูตรอย่างละเอียดอีกครั้ง